ครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็หลอนยาเสพติดนะฮะ
ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอเขาจนเสียชีวิต
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันที่ศรีสะเกดนะครับ
ตำรวจสพศรีรัตนาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ตอนนั้นก็พบว่าในตุอายุห้าสิบห้าปี
ถูกปาดคอด้วยของมีคมเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลสะยาวอำเภอศรีรัตนะนะครับที่ศรีสะเกดแผลที่ถูกปาดเข้าไปในลึก สองถึงสาม นิ้วนะฮะ
เป็นแนวยาวนะครับตัดหลอดลมนะฮะคือคอเกือบขาดแขนขวาก็หักผิดรูป
ส่วนคนก่อเหตุนะครับเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะฮะนี่ฮะนายชาญชัย อายุสามสิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุก็เดินกลับไปที่บ้านตัวเองแล้วขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างหนี
แต่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเดินหนีนะฮะไปเจอจักรยานยนต์ชาวบ้าน
จอดเสียบกุญแจอยู่เนี่ย ตามทางที่เดินหนีก็เลยขี่หนีไปเลย พร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ชาวบ้านที่เห็นขณะที่นายชาญชัยหลบหนีเนี่ยบอกว่านายชาญชัยเนี่ยซุกมือขวาไว้ใต้เสื้อ
เหมือนกับซ่อนอะไรบางอย่างคาดว่าจะเป็นอาวุธนะหรือเป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
เจ้าของบ้านที่เจอศพของในตุนะฮะบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้กับเมียแล้วก็ลูกสาม
คนขณะเกิดเหตุไปทุ่งนากันหมดช่วงค่ำกลับบ้านตกใจฮะเห็นคนเต็มบ้าน
ถึงรู้ว่ามีคนมาฆ่ากันตายที่บ้าน นะคนก่อเหตุกับคนตายไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางบ้านนี้เขาเลยนะครับ
ในตู่เนี่ยชอบมานั่งเล่นที่บ้านเขาบ่อยไม่คิดว่าจะมีคนเนี่ยมาทำร้ายจนเสียชีวิตคาบ้านเขา
ผู้ใหญ่บ้านโนนคำแก้วนะฮะหมู่สิบสามนะซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
ก็มาตรวจสอบนะครับหลังจากลูกบ้านเนี่ยแจ้งมานะฮะ
ในตู่ผู้ตายเนี่ยเขาชอบซื้อเหล้าที่ร้านค้านะครับ แล้วก็มาดื่มที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ส่วนนายชาญชัยบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรมีพฤติกรรมเสพยาบ้าคาดว่าอาจจะหลอนยา
อาจจะเดินมาแล้วก็ทำร้ายเขาเลย
ผู้ก่อเหตุหรือยัง ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มีใครเห็นมาไม่มีใครเลยค่ะ ค่ะมามาเห็นก็คือสภาพนิ่งแล้วค่ะ ค่ะ นอนในลักษณะนิ่งไปเลยเหรอครับ จากกันไหมครับ
ที่ก่อเหตุกับเนี่ยเขารู้จักแบบไหนครับเขาเป็นแบบเป็นญาติ
ก็เป็นเพื่อนร่วมหมู่บ้านนะเนอะ

เพื่อนบ้านค่ะ ครับก็เคยไปดื่มเหล้าด้วยกันอย่างนี้หรือเปล่าฮะหรือว่าเคยไปทำงานด้วยกันบอก ค่ะ
เรื่องเหล้าคนอีกคนที่ก่อเหตุไม่น่าจะกินเหล้าค่ะ

มีแต่เรื่องเดียวนั่นแหละค่ะ

อยู่บ้านประจำค่ะ อืมครับ
อยู่บ้านนี้โดยปกติเพิ่นจะเป็นคนนิสัยประมาณไหนครับ
เขาไม่รู้ใจเขาหรอกเขาปากก็ไม่อันนี้ร้าย

เคยมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดไหมครับคุณแม่ทราบไหม

แล้วทีนี้ก่อนเกิดเหตุนี้คุณแม่รู้ไหมว่าเขาไปทำอะไร

อืมครับแล้วตอนที่ไปเนี่ยคือเขาเอารถอะไรไปครับเนี่ย

ชุดสืบสวนสพศรีรัตนากำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ
นายชาญชัยตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ